ตลอดทั้งสัปดาห์เรื่องคนเร่ร่อนไงคะ
เราเสนอกันตั้งแต่วันจันทร์ได้เห็นวิถีชีวิต
รวมถึงได้เห็นเรื่องราวปัญหาของคนเร่ร่อน

ใช้คำนี้เพราะว่าเมื่อมีผู้พบเจอคนเร่ร่อน
ก็จะมีการโทรแจ้งแล้วก็จะมารวมกันที่บ้านมิตรมัยตรี

หลังจากนั้นก็จะมีการคัดแยกแล้วก็ส่งต่อไปยังจุดต่าง
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณสุภานีจะพาคุณผู้ชมรถปลดทุกข์ไปดูกัน

รวมถึงคนที่เข้ามาในสถานแรกรับแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง

วันนี้รายการรถปลดทุกข์เดินทางมาที่บ้านมิตรไมตรี
สถานที่สำหรับคนใช้ชีวิตสาธารณะ โดยที่เราเรียกกันว่าคนเร่ร่อน
มิตรเมตรีเน้นให้ความช่วยเหลือดูแลคนเร่ร่อนไร้บ้านไร้อาชีพ
ให้ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรได้รับ
แล้วก็กลับออกไปประกอบอาชีพดูแลตัวเองได้
โดยไม่ต้องกลับมาเร่ร่อนเป็นคนสาธารณะอีก
เรียกว่าที่นี่ก็เปรียบเสมือนที่พึ่งทั้งทางกายทั้งทางใจของคนเร่ร่อน
บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงไปชม

คุณงามจิตแต้สุวรรณนะคะ เป็นผู้ อำนวยการบ้านมิตรไมตรีแห่งนี้ค่ะ ค่ะ

อยากจะดูชีวิตความไปอยู่ของคนไร้ที่พึ่งคนเร่ร่อน
ว่าเขากินอยู่ยังไงหลับนอนยังไง

ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าดีไหมคะ

คุณงามจิตคะที่นี่เนี่ยเราดูแลผู้ที่ไร้บ้านผู้ที่เร่ร่อนเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องปัจจัยสี่นะคะ ที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มนะ คะยารักษาโรคอะไรก็ตาม อืมค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราเจอว่าเขาป่วย เอ่อ เราจะมีการตรวจสุขภาพก่อน
เราก็ดูภาวะร่างกายดู ภาวะจิตใจใช่ไหมคะดูว่าเขามีอาการทางจิตไหม ค่ะ
ถ้าไม่มีใช่ไหมคะเราก็จะพัฒนาการมีส่วนร่วม

ก็อันดับแรกเลยเนี่ยเราสตาร์ทที่ สิบห้า วันแรก นะคะ ค่ะ
เพราะว่าในสิบห้าวันแรกเนี่ยเราอยากให้เขาปรับ ตัวเขา
อยากให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมันคือบ้านนะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ต่อเมื่อใน สิบห้า วันเนี่ยบางคนอาจจะแค่ สอง วันหรือ สาม วัน
มันพร้อมปั๊บ ผู้ประกอบการมาก็รับไป
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องรอเงินเดือน
ฉะนั้นเราก็จะต่อไปอีก นะคะเต็มที่เนี่ยสี่สิบห้าวันเนี่ย ค่ะ
เราคิดว่าเขาสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะคะค่ะ
ฟังแบบนี้อยากจะเห็นที่อยู่หลับนอนความไปอยู่ของเขาอะค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
พี่งามจิตคะปกติแล้วแต่ละวันเนี่ยมีคนเร่ร่อนมา
อาศัยหลับนอนอยู่ที่นี่ต่อวันเยอะแค่ไหนคะ
ก็วันหนึ่งเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าคน
คือของเราเนี่ยเป็นแค่ชั่วคราวนะ คะ ค่ะ
คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราครบกระบวนการเนี่ย

ส่วนใหญ่ปัญหาเขาหลักๆคือเรื่องการหางานทำ
มันขึ้นอยู่ที่ศักยภาพของตัวเขา นะคะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่การมีส่วนร่วมกับเราว่า เขาให้ความร่วมมือเราขนาดไหน ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องยอมรับอย่างนะคะว่า คนเหล่านี้ จะเชิงลบกับภาครัฐ
เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมี การกวาดคนเข้าสถานสงเคราะห์ใช่ไหมคะ ค่ะ
เขาก็จะมองมีความรู้สึกว่าสถานสงเคราะห์เนี่ย
เหมือนไปติดคุกเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่การจะเข้าออก ให้รู้กฎนิดนึง
ตีห้าครึ่งเปิดนะ อย่าเกินสามทุ่ม

เขามีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะ?

ส่วนใหญ่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ค่ะ
เรียกว่าก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
บางคนมีรายได้เสร็จยังกลับมาเยี่ยมเราเลย
หรือแม้แต่เราพัฒนาเขาแล้วมีอาชีพแล้ว
แล้วก็เกิดไปประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม

ดูจนถึงโรงพยาบาลเยียวยาจนสู่กระบวนการ
เราก็จะฝากต่อในที่สถานคุ้มครอง

ถ้าหากว่าใครก็ตามที่เห็นคนเร่ร่อน
อยากจะให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จะติดต่อบ้านมิตรไมตรีได้ยังไงบ้างคะ
โทรมาที่ ศูนย์สอง สองสี่หก แปดหกหกหนึ่ง นะ คะ ค่ะ
หรือถ้าไม่ติดเนี่ยโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วย เหลือสังคมนะคะอืมค่ะ
บอกว่าอยากประสานมาทางบ้านมิตรไมตรี

ที่นี่ก็เปิดรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ ค่ะ
บ้านมิตรไมตรีแห่งนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ของคนเร่ร่อนที่ต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
เช่นเดียวกับที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือคนเร่ร่อน

การที่จะรับผู้ใช้บริการมาที่นี่
ก็ต้องมีขั้นตอนมีวิธีการคัดกรองบุคคลเหล่านั้น

ของเราเนี่ยนะคะของที่นนทบุรีเนี่ย
ก็จะรับ เขตที่ดูแลอยู่สองจังหวัด
ก็คือกรุงเทพมหานครกับเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยเราต้องมีทีมสหวิชาชีพในการคัดกรองผู้ใช้บริการของเรา
ไม่ว่าจะคัดกรองว่าเขาอยู่ในกลุ่มไหน

ที่นี่เราจะแบ่งผู้รับบริการออกเป็นกลุ่ม สาม กลุ่มนะคะ

แล้วก็ช่วยเหลือดูแลเพื่อนๆในหอได้แทนพ่อบ้านแม่บ้าน
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็น ทีมที่ช่วยเหลือพ่อบ้านแม่บ้านในหอได้นะคะ
จะต้องมีการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนิดนึง

แล้วก็ผู้ป่วยที่อยู่ในหอพัก
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะมีโปรแกรมการบำบัดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะต้องได้รับการดูแลในในยังไงในลักษณะไหนยังไงบ้างคะ
เป็นอยู่อย่างไรบ้างอยากให้เล่าให้ฟัง
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ การดูแลตั้งแต่ปัจจัยสี่ก็จะมีทั้งที่พักเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคอาหารนะคะค่ะค่ะ
ก็จะครบดูแลตรงนี้ครบหมด แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการจัดฝึกอาชีพ
แล้วก็กิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมบำบัด มีทั้งกายภาพบำบัดจิตบำบัด
เรามีนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นักจิตบำบัดที่จะให้บริการผู้ใช้บริการที่นี่อยู่อะค่ะ
แล้วก็การส่งออกไปประกอบอาชีพข้างนอกก็จะมีในส่วนที่การประเมินศักยภาพว่า
ผู้รับบริการสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ เราก็จะส่งไปใช้ชีวิตข้างนอก
หรือกลับคืนสู่ครอบครัวชุมชนก็มีค่ะ
แต่ระหว่างที่เขาอยู่เนี่ยเราจะต้องมีการติดตามในกระบวนการของสังคมสงเคราะห์เนี่ย
จะต้องมีทั้งเรื่องการตามญาติตามครอบครัว แล้วก็ประเมินศักยภาพเขาเป็นระยะ
หลังจากนั้นเนี่ยการฝึกอาชีพจะเป็นลักษณะของดูตามความชอบตามศักยภาพของเขา
หรือตามพื้นทุนเดิมที่เขามีภูมิปัญญาด้านนั้นๆอยู่
แต่ว่าถามว่าทั้ง สิบเอ็ด สถานเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยยังไม่เพียงพอกับการรองรับคนกลุ่มนี้
เนื่องจากสภาพปัญหาสังคมในปัจจุบันนะคะ
มันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ปัญหามันค่อนข้างหลากหลายนะคะ
ทำให้กลุ่มคนกลุ่มนี้อย่างที่เรียนให้ทราบทั้งสามกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ย
มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น มากๆเลย

ท้ายที่สุดถ้าหากว่าคุณผู้ชมหรือว่าใครที่เห็นคนเร่ร่อน

ของเราก็จะมีศูนย์ประชาบดี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ
เป็นศูนย์กลางในการที่จะรับ เหตุ
ที่จะเป็นในลักษณะของการแจ้งบุคคลที่ประสบปัญหานะคะ
แล้วก็จะมีที่สปขที่บ้านมิตรไมตรีกรุงเทพใน
จะเป็นในส่วนของการเฝ้าระวัง
แล้วก็รับแจ้งเหตุในส่วนของกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสถานที่
คอยให้ความช่วยเหลือดูแลคนเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้าน
สร้างแรงกายแรงใจให้คนเร่ร่อนเหล่านี้

โดยที่พวกเขาเหล่านี้ไม่รู้สึกเลยว่า
เขาโดนทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพังในสัง
คม